ไปเที่ยวพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งชอบเที่ยวแบบไหน

อย่างที่สองนะไม่ชอบช้อปปิ้ง
เพราะว่าไม่ค่อยมีตังค์
แต่ถ้าใครชอบประวัติศาสตร์
ชอบอะไรเก่าวินเทจวินเทจเนี่ยแวะไปสิงห์บุรีหน่อยไหม
อ่านี่แหละฮะ โรงแรมที่เราพูดถึง อ๋อ

น้ำแข็งยังเดาเหมือนเดิมหกร้อยห้าสิบบาทต่อคืน

คุณผู้ชมเดาเท่าไหร่คอมเมนต์มาหน่อย

โรงแรมสันติศุขครับชื่อเดียวกับ ถนนสันติสุข เนี่ย เอ็กเอ็ก

จังหวะขึ้นบันไดเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียง

นี่ขึ้นมาชั้นสองแล้วแบ่งเป็นห้องสองฝั่งนะ

เข้าไปดูในห้องหน่อยซิบรรยากาศมันเป็นยังไง

จะบอกว่าเสือผืนหมอนใบก็ไม่ได้

วินเทจนี่มันได้หลายความหมายมากเลยนะ
เอ้าก็มีประวัติศาสตร์นะ

เหมือนฉากในละครเก่านะ

จริง เอาสักคืนไหมพี่น้ำแข็ง
ขอลองชั่วคราวก่อนได้ไหม

เมื่อก่อนอาจจะราคาสูงกว่านี้นี่เห็นไหมตรงสี่กับห้าเนี่ยเหมือนเหมือนแบบ

เมื่อก่อนเขาอาจจะแบบราคาแบบ
ห้าสิบ สองร้อยห้าสิบอะไรอย่างนี้
หรืออาจจะแบบ แปดสิบ บาท แล้วคิดว่า เฮ้ย แพงไปว่ะ

เหลือเป็นสี่สิบบาทนะคุณผู้ชม

รายเดือนก็มี หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ
หารสามสิบก็ตกวันละสี่สิบบาทเอง
เจ้าของโรงแรมเขาเล่าให้ฟังนะว่าโรงแรมแห่งนี้อายุเกือบ เก้าสิบ ปี เดียว ตอนเนี้ย
สร้างขึ้นสมัยที่จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยเป็นเมืองที่มีการขนส่งสินค้าทางน้ำ

โรงแรมนี้แหละไว้รองรับผู้ที่เดินทางมาค้าขาย
เรียกว่ามีส่วนสำคัญในประวัติศาสตร์ของจังหวัดสิงห์บุรีครับไปฟังเจ้าของหน่อยฮะ ตกมาถึงรุ่นเรา ก็ต้องดูแลรักษากันต่อไปเพราะมันเป็นอายุของโรงแรมก็อยู่ที่ประมา
เกือบเก้าสิบปีได้นะครับก็เท่าที่ที่นับดูครับ ก็ ถือว่า ก็ถือว่าเป็นโรงแรมแห่งแรกของสิงห์บุรีที่ว่ายังอนุรักษ์ ของดีๆเก่าๆไว้แล้วก็เรื่องราคาก็ถือว่าไม่ไม่ไม่แพง ค่ะ เฮียชื่อค่ะ
เฮียเก็บไว้นะผมว่ามัน มันจะทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอีกในอนาคตได้นะ
ถ้าแบบทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะ
ทำดีคนชอบถ่ายรูปโอ้โหชอบ
ทีใช่ไหมจังหวัดสิงห์บุรีก็เป็นเหมือนจังหวัดทางผ่าน
อ่า ครับ สมมุติจะขึ้นเหนือไป อ่าก็จะต้องผ่านสิงห์บุรี
แต่ว่าหลังจากนี้ไม่แน่นะอาจจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่
ผมเนี่ยเวลาผ่านผมต้องแวะกินแม่ลาปลาเผา
นี่คุณผู้ชมก็ถามมาแบบนี้มันจะคุ้มค่าไฟค่าซักผ้าปูไหม

ใช่แล้วบางคนก็บอกว่าโหนอนแบบนี้กลัวมีเพื่อนนอนด้วยจังเลย
แต่คนที่เขาอยู่ที่นั่นเขาบอกเลยนะว่าโรงแรมนี้ไม่ได้น่ากลัว

เออ เออ ยังมีห้องว่างนะ
มีมี ห้าห้อง มีฮะว่างอยู่ห้าห้อง
ชั่วคราวไหมดอมไปชั่วคราวกับพี่ไหมไปลอง

โอเค เออนะฮะ